วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ เราจะมาขีดเส้นใต้ซ้ำกันอีกครั้งนะคะ
สำหรับประเด็นการที่ไทยค่ะเตรียมเกี่ยวกับนำโขนของไทยนะคะ
ไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะคะซึ่งเป็นการขึ้นทะเบียนต่อจากประเทศกัมพูชานะคะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
เชิญค่ะ ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องหยิบเรื่องที่พูดไปแล้ว
เมื่อวันจันทร์กลับมาพูดอีกทีหนึ่ง เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย
ถ้าเข้าใจกันไม่ถูกต้องไม่ตรงกัน ก็จะเป็นความบาดหมางกันทางความรู้สึก
ระหว่างคนสองชาติ อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้ทีวีดาวเทียมเนี่ย
กัมพูชาเขาก็ดูเราได้ แล้วก็ฟังเรารู้เรื่องด้วย
ฉะนั้นวันนี้เป็นการหยิบมาพูดอีกทีหนึ่งเพื่อให้บรรยากาศเป็นไปตามข้อเท็จจริง
ว่าสถานการณ์มันคลี่คลายขึ้น เรื่องนั้นก็คือว่า
เรื่องที่เราจะเอาโขนของเราเนี่ยไปขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
กับองค์การสหประชาชาติ แล้วก็พบว่าเขมรเนี่ย
เขายื่นโขนไป ไปก่อนเราแล้ว
ไปขึ้นทะเบียนวัฒนธรรมก่อนเรานี่พูดง่าย
แล้วพอเป็นข่าวขึ้นมาก็มีข่าวในธรรมนองว่า
คนเขมรส่วนหนึ่ง เขาไม่ยอมเพราะว่าเขานำไปขึ้นก่อน
ทางบ้านเราคนส่วนหนึ่งก็แสดงความไม่พอใจว่า
เอ๊ะทำไมปล่อยให้กัมพูชาเอาโขนของเราไปขึ้นทะเบียน
เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมก่อน
แต่ว่าสิ่งที่จะนำมาบอกเล่ากันในวันนี้ก็คือว่า
เรื่องนี้เป็นอย่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพูดจริงๆครับ
คือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเอาไปขึ้นแล้ว
ประเทศต่อมาก็ยังนำไปขึ้นได้ มันคนละรูปคนละแบบกัน
มรดกวัฒนธรรมเนี่ย ไม่ใช่ว่าผูกขาดแล้วใครเอาไปซ้ำไม่ได้
ท่านก็ยกตัวอย่างวันก่อนเรื่อง เรื่องการเต้นลำแบบแทงก้งแทงโก้อะไรต่างๆเนี่ย
ฉะนั้นที่ท่านรัฐมนตรีวัฒนธรรมพูดเนี่ย
ก็ได้รับการยืนยันเป็นความเห็นจากนักวิชาการทางประวัติศาสตร์หลายคนครับ
ที่ชื่อดังหน่อยก็นี่อาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดม
อาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโภดมเนี่ย เป็นนักประวัติศาสตร์ที่เป็นที่รู้จัก
ของไม่เฉพาะคนไทยหรอกครับ คนที่เขาอยู่ในแวดวงนี้
เขารู้จักอาจารย์ศรีศักดิ์ ความเห็นอาจารย์ศรีศักดิ์ก็คือว่า
ท่านบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคนไทยและกัมพูชาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาโดยตลอด
เว้นแต่ช่วงที่ถูกกระตุ้นจากกระแสชาตินิยมซึ่งเป็นเรื่องอันตรายและหวั่นไหวหวั่นไหวบ้าง
อย่างไรก็ตามสังเกตได้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
คราวนี้ สังคมไทยมีการรับฟังกันมากขึ้น ผิดไปจากอดีต
ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าสื่อมวลชนมีการนำเสนอข่าวประเด็นนี้ในแง่มุมที่รอบด้าน
ถือว่าเป็นการกระทำงานที่มีมาตรฐานดีขึ้น แล้วท่านเจาะไปตรงนี้
ประเด็นโขนในครั้งนี้ต้องชมสื่อมวลชนว่าทำงานกระเตื้องขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเป็นสมัยก่อน นักข่าวจะต้องไปจี้ถามว่าโขนของใครเก่ากว่าของใคร
แต่เดี๋ยวนี้นำเสนอหลายแง่มุมคนไทยสังคมก็อยากจะรู้ข้อมูลต่างๆมากขึ้น
เป็นการพัฒนาการในแง่ดีเพราะการทำความเข้าใจวัฒนธรรมเป็นเรื่องสำคัญในการอยู่ร่วมกัน
ถัดมาอีกคนหนึ่งอาจารย์คนนี้เป็นนักวิชาการหนึ่งในคณะจัดทำหนังสือมรดกแห่งชาติบทเรียนจากเพื่อนบ้าน
ท่านชื่ออาจารย์ชีวสิทธิ์บุญยเกียรติ
เนี่ยอาจารย์คนที่เห็นเนี่ยฮะ ได้รวมถึงการขึ้นทะเบียนโขนช้ากว่าประเทศอื่น
ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆในด้านลบ นี่ท่านย้ำนะไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆในด้านลบ
เพราะว่าหากตีความตามอายุอนุสัญญาดังกล่าวจะพบว่ามีเนื้อหาในการส่งเสริมสนับสนุนผู้สืบทอด
จากวัฒนธรรมดังกล่าวให้ตระหนักถึงคุณค่า
ไม่ได้มีผลต่อการขีดเส้นแบ่งแยก หรือแสดงความเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว
ใครจะขึ้นทะเบียนก่อนหลัง จึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
การขึ้นทะเบียนช้ากว่าคนอื่นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร
เพราะอนุสัญญานี้เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงต่อบุคคลที่สืบทอด
ให้ตระหนักว่าวัฒนธรรมนั้นมีคุณค่า
สนับสนุนให้เกิดการถ่ายทอดต่อไปและจะยังคงอยู่ต่อไปอย่างไรในอนาคต
ไม่ใช่เป็นการขีดเส้นแบ่งหรือหาต้นกำเนิดว่าของใครเกิดก่อน
ซึ่งผิดวัตถุประสงค์ของอนุสัญญา
อีกท่านหนึ่ง ชื่ออาจารย์อัครพงษ์ค่ำคูณ
นี่ท่านเป็นนักวิชาการจากวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์
ท่านบอกว่าถือว่าเป็นการแสดงความไม่มีวุฒิภาวะ
อันนี้ท่านพูดถึงคนที่ออกมาโจมตีในโซเชียลมีเดียเนี่ย

ถือว่า ไม่มีวุฒิภาวะเพราะทั้งไทยและกัมพูชา
ล้วนรับเอาอิทธิพลดังกล่าวมาจากอินเดียและนำมาประยุกต์
ให้เป็นการแสดงของตัวเองทั้งสิ้น ดังนั้นจึงควรเปิดใจกว้าง
และยอมรับว่าวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอด
สืบต่อกันได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้และสามารถตายได้เหมือนกัน
ท่านบอกว่า นี่ ท่านเสนออย่างนี้ครับ ท่านเสนอว่าให้ไทยและกัมพูชา
แยกกันจดทะเบียนโขนตามแบบฉบับของแต่ละชาติ
นี่เห็นไหมฮะ ว่าแต่ละฉบับฉบับของแต่ละชาตินี่ไม่เหมือนกัน
โดยไม่ต้องถกเถียงว่า ชาติใดเป็นต้นตำรับนี่ เป็นข้อเสนอที่ยุติปัญหาความขัดแย้งนะครับ
เพราะว่าการถกเถียงกันแสดงให้เห็นถึงการไม่บรรลุนิติภาวะ
ในการสร้างความรู้ความเข้าใจทางวัฒนธรรม และการกล่าวหาชาติอื่นว่า
แย่งวัฒนธรรมชาติของตนไปนั้นถือว่าไม่รักชาติอย่างถูกวิธี
แล้วตอนหนึ่งท่านบอกอย่างนี้ เราต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องของการสร้างชาติ
คนที่ออกมาตื่นเต้นหรือกล่าวหาว่าคนอื่นแย่งวัฒนธรรมชาติของตนไป
ไม่ใช่คนที่รักชาติอย่างถูกวิธี คือคนที่ใช้ความเป็นชาติเพื่อไปทำลายชาติอื่น
ไม่ใช่คนไทยแท้ไม่ใช่คนกัมพูชาแท้เป็นเรื่องของคนใจแคบ
เห็นชาติตัวดีตัวเองดีกว่าคนอื่นเป็นการยกตนข่มท่านครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับ จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ออกมาดับกระแส เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ข่าวนี้ถึงแม้ว่าจะเงียบไปก็ยังมีคนอีกบางกลุ่มนะครับ
ที่เขาตั้งท่าเขาคอยอยู่ที่จะไปปลุกระดมกันว่าให้ออกมาคัดค้าน กัมพูชา
ว่าทำไมเอาโขนไปยื่นก่อนเรา
กัมพูชาเองก็มีบุคคลบางกลุ่มที่พยายามจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อ
คัดค้านไม่ให้ไทยยื่นตาม
ฉะนั้นความเห็นของนักวิชาการ สองสาม คน
ที่ต้องนำมาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งวันนี้ก็เพราะว่า
ต้องการให้เรื่องนี้ทำความเข้าใจตรงกัน
ว่าอย่าไปเถียงกัน ว่าใครขึ้นก่อนขึ้นหลัง
แต่ว่าเอาเอกลักษณ์ของแต่ละโขนไทยกับโขนกัมพูชาเนี่ย
ไม่เหมือนกันเป๊ะอยู่แล้วเป็นขนเหมือนกันไม่เหมือนกัน
ไม่ต้องไปแย่งกันว่าใครขึ้นก่อนขึ้นหลัง
เอาจุดเด่นเอาเอกลักษณ์ทั้งคู่นี่แหละไปจด
เขาก็จดให้ อันนี้จบเลยครับ
ฉะนั้นที่ต้องนำมาพูดอีกทีหนึ่งเพราะมิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะไปกันใหญ่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมของเราเนี่ยล่าสุดท่านบอกว่ายังไงล่ะครับ
ท่านบอกว่า เรื่องการ เรื่องนี้ ไม่ใช่มีปัญหาและท่านก็ได้เรียนให้นายกรัฐมนตรีทราบแล้ว
นายกรัฐมนตรีก็เข้าใจแล้วว่าไม่ใช่เรื่องเสียหาย
เอามาดักเอามาพูดเอามาย้ำกันอีกทีในวันนี้อย่างที่บอกว่า
วันนั้นเมื่อวันจันทร์เนี่ยดูเหมือนว่ามาขีดเส้นใต้ค่อนข้างจะดูเดือดไปหน่อย
ไปตำหนิกระทรวงวัฒนธรรมเขาบ้างอะไรต่ออะไรเขาบ้างแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดกระแส
เพราะว่าไปไหนก็มีแต่คนมาถามว่าเอ๊ะทำไมเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ไปได้
และเราควรจะทำยังไงกันต่อเราควรจะยอมเขาเหรอ
อ้าวอย่างนี้ก็เสียเชิงสิโขนของเราแท้
วันนี้คำตอบของนักวิชาการสามคน ออกมายืนยันได้
สามสี่ คนนี้เป็นนักวิชาการระดับที่ต้องให้ความนับถือทั้งนั้นแหละครับ
เรื่องนี้ก็จบไปแปลว่า ความรู้สึกที่จะบาดหมางกัน
จะต้องไม่เกิดกับเรื่องนี้ระหว่างคนไทยกับกัมพูชาครับ

ค่ะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมเ ป็นเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละชาติอยู่แล้ว ครับ
และแต่ละชาติก็รู้สึกหวงแหนและให้ความสำคัญเป็นสิ่งของที่มีค่าอยู่แล้วนะคะ

ค่ะก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ